สวกำนันหญิงหึงผัวสอทสอทก็คือสมาชิกเทศบาล
ไปมีกิ๊กก็เลยคว้าปืนยิงเจาะอกดับคาคบฤหาด
สารวัตรกำนันหญิงจับได้ว่าสามีแอบซุกกิ๊กระเบิดอารมณ์เถียงกันลั่น
โมโหหึงคว้าปืนยิงผัวดับสยองคาบ้านหรู
ผู้ที่ถูกยิงแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกรุงเทพสนามจันทร์
ก็คือนายนบรินอาพรอักษรกิจอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลมาบแคร์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ชาวบ้านเขาเรียกติดปากกันว่าสธรินสธรินเนี่ยนะครับ
แล้วก็สทรินทำธุรกิจฟาร์มหมู
โอ้โหถือว่าเป็นเศรษฐีนะบ้านช่องใหญ่โตเลยนะครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
ทะลุสีข้างด้านขวาหนึ่งนัด
จากการสอบถามญาติผู้เสียชีวิต ก็ทราบว่ามือปืนที่ยิงสอทอริน
ก็คือนางตรีนคราอาพรอักษรกิจอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นภรรยาของสธรินนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเองก่อนที่จะหลบหนีไป
เพราะเหตุการณ์ยิงเกิดเหตุการณ์ยิงในบ้านพัก
ตำรวจไปตรวจสอบยังบ้านที่เกิดเหตุ

ในหมู่เก้าตำบลมาบแคร์อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ
ชั้นล่างของบ้านก็พบปืนที่ก่อเหตุ
เป็นปืนสั้นออโตเมติกขนาดจุด
วางอยู่บนโต๊ะทำงานของสธริน
แล้วก็ยังพบปลอกกระสุนตกอยู่ที่พื้นหนึ่งปลอก
แต่คราบเลือดถูกล้างออกหมดแล้วนะครับ

สามีภรรยาคู่นี้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
แต่ว่าตอนนั้นทางญาติไม่มีใครอยู่ในบ้านนะครับ
เมื่อได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งเข้ามาดู
ก็พบว่าสธรินนอนร้องครวนคลางอยู่ที่หน้าโต๊ะทำงาน
เพราะว่าถูกยิงเข้าไปแล้วนะครับ
โดยมีนางตรีนคราภรรยาร้องไห้ด้วยอาการตกใจ
ก่อนที่ทางญาติจะช่วยกันนำสทรินส่งโรงพยาบาล
แล้วก็สทรินเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

ได้พานางตรีนคราผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวที่สพสามควายเผือก
โดยบอกกับตำรวจเพียงว่าขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน
คือสามี เดินมาจากชั้นบน
เข้ามาพูดคุยและสารภาพว่ายังไงรู้ไหมคุณ

สามีเดินลงมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องที่แอบไป
มีกิ๊กกับสาวอื่นและภรรยาจับได้
ทั้งคู่เกิดโต้เถียงกันอย่างรุนแรงนะครับ
ตัวภรรยาโมโหก็เลยคว้าปืนจากลิ้นชักโต๊ะ
ลั่นกระสุนใส่สามี
ส่วนรายละเอียดอื่นจะขอมาให้การในภายหลัง

ตำรวจก็อนุญาตให้ประกันตัวได้
เพราะว่าผู้ต้องหามามอบตัวด้วยตัวเอง

ขณะนี้มีการตั้งข้อหาไว้คือฆ่าคนตายโดยเจตนา
แล้วก็จะนัดหมายผู้ต้องหามาสอบสวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ